คนเองก็รักชีวิตไม่ต่างกันเลยครับ

พ่อแม่ลูกหนีฝนไปหลบอยู่ใต้สะพาน

คือมันแคบมันลึกอากาศมันน้อย
ตัวที่พากันหนีไปหลบฝนสุดท้าย

ทำไมถึงตาย เหตุการณ์นี้ครับ
หมาแม่หมามันนั่งเฝ้าเดินวนไปเวียนมา

เพราะว่ายังมีลูกตัวน้อยติดอยู่ใต้สะพานครับ

สะพานจุดนี้คือสะพานข้ามคลองปากลัดครับ

เมื่อวานช่วงเย็นเจ้าหน้าที่รับแจ้งจากชาวบ้าน

มีหมาติดอยู่ใต้สะพานมันออกมาไม่ได้
ฉันช่วยเองไม่ไหวผมช่วยเองไม่ได้

เจ้าหน้าที่มาพร้อมอุปกรณ์แบบนี้ฮะ
นี่ครับมีจอบด้วยฮะขุดเลยครับ

ตอนแรกที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันมีพ่อหมามีแม่หมา
เฝ้ารอวนเวียนอยู่ว่าจะทำยังไงดีจะช่วยลูกออกมายังไง
พอคนมาช่วยปั๊บรอดอีกสองครับ
นี่นะฮะมีรอดออกมาเพิ่มนะครับ
แต่ทีนี้ตัวสุดท้ายมันออกมาไม่ได้สิครับ

ชาวบ้านแถวนั้นเขาช่วยเหลือดูแลสลับกัน
เอาอาหารมาให้ก็จะรู้จักชื่อนะครับ

คอยเฝ้าดูไม่ห่างและซอกแคบแบบนี้

อากาศมันน้อยแล้วมันมีความร้อนสะสมช่วงกลางวันสังเกตสิฮะ
กรุงเทพหลายจังหวัดก่อนฝนจะตกมันร้อนเปรี้ยงเลย

แล้วตอนที่เขาหลบฝนกันไปเขาไปอยู่ในซอกแคบแบบนี้
เขาคงไม่คิดหรอกครับว่าพอฝนหยุดปั๊บจะออกมา
เอาล่ะสิออก ไม่ได้ รูมันแคบมันลึกเนี่ยนะฮะ คุณนงลักษณ์ครับ ออกไม่ได้
อายุหกสิบสามปีเป็นคนที่แจ้งเหตุการณ์นี้บอกว่า
ตัวเธอเองคอยช่วยเหลือให้อาหาร
มีกันอยู่ห้าตัว พ่อแม่ลูกอะนะ ค่ะ

แต่ปรากฏว่าแปลกใจทำไมมันไม่ออกมา

บวกกับสังเกตเห็นพ่อหมาแม่หมาเนี่ยไม่ยอมกินอาหารเลย

ก็เลยไปส่องดูอ้าวมีหมาติดอยู่ใต้สะพานลองฟังเพิ่มเติม
เขาวิ่งไปอะพี่คือให้ข้าวกินทุกวันเขาก็รู้คือเขาจะไปเนี่ยห้าตัวเขาจะไปรวมกันเลยห้าตัวทีนี้พวกเขายังไม่มาเขาก็เลยวิ่ง วิ่งวิ่งไปแล้วก็
หันมามองเราแล้วเขาก็วิ่งนำหน้ามานำหน้ามาแล้วก็มาที่รูเนี่ย เราเราก็ตาม
เราก็ตามเขามาคือสงสัยไงเพราะปกติเขาจะไม่เป็นอย่างนี้ไงเขาก็จะกินข้าวมาด้วยกันไง นั่นแหละครับสุดท้ายแล้วช่วยได้แค่

และเป็นที่น่าสลดใจเพราะว่าพ่อหมาแม่หมาเอง
มันก็คงเสียใจนะมันก็เดินวนไปเวียนมากระวนกระวาย

เพราะว่าจังหวะสุดท้ายที่จะเปิดทางได้แล้วเปิดช่องได้แล้ว

คือตายตั้งแต่อยู่ใต้ซอกสะพานนั่นเองนะฮะ
หมามันก็รักลูกของมันนะคะ